พาไปดูเรื่องราวความเชื่อเป็นของทางคริสต์กันบ้างดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับ
เขาบอกว่าที่เห็นอยู่เนี่ยเกือกม้าเนี่ย
โอ้โหดีนักแหละเอาไว้เตะเตะสิ่งที่ไม่ดีออกไป
วันนี้นะคะ เป็นเหมือนของขลังค่ะ คือเกือกม้านะคะ
คนสมัยก่อนเขาจะเอามาติดหน้าบ้านนะคะ เพื่อที่ว่าเปลือกไม้ตัวนี้นะคะ
จะเตะเอาสิ่งไม่ดีออกจากบ้านนะคะ เป็นเหมือนเครื่องรางของขลังของคนคริสต์
เหรอ ที่เห็นอยู่เนี่ยเกือกม้าเบลอเทอร์เลย
ตามในคลิปนะเขาบอกว่าเป็นความเชื่อของชาวคริสต์ซึ่งผมก็ไม่รู้มันจริงหรือไม่จริง
เป็นชาวคริสเตียนนั่นแหละคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าป้องกันสิ่งที่ไม่ดี

ถ้าอย่างนั้นคุณชนะคุณระวังตัวอย่าไปอยู่ใกล้นะ ใช่
ถ้าผมไปอยู่ใกล้ผมก็จะต้องโดนไล่ออกไปเพราะผมเป็นสิ่งที่ไม่ดี
คุณโดนไล่ออกแล้วเหรอตอนนี้
ก็พูดเปรียบเทียบเฉยเนาะไม่ต้องอย่าคิดจริงจังเอาแค่ขำตลกเขาไม่เอาตาย
นานมากเขาว่ากันว่านักบุญคอนสแตนติน
เป็นช่างตีเหล็กตีไปตีมาตีเหล็กตีเกือกม้า
แล้วนำสิ่งนี้ไปขับไล่ปีศาจที่ชื่อว่าดอมมมู
น้องมอมมูเนี่ยเป็นปีศาจร้ายที่คอยจะกัดกินแต่สิ่งที่ไม่ดี
ทำร้ายร่างกายเด็กแล้วอย่างนี้เจ้าคอนสแตนติน
เดี๋ยวมันคุ้นเหมือนในหนังเลยมันแปลกเนอะ
มันแบบเหมือนคุ้นเหมือนเคยได้ยินเคยได้ดูที่ไหน
เขาบอกอย่างนี้เขาบอกว่าสัญลักษณ์ของเกือกม้าเนี่ย

ใครมีเอาไว้ในครอบครองแล้วคุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง
เป็นผลจากการโชคดีที่เขาแบบมักจะแขวนกันเอาไว้

อะไรคุณไปดูเรื่องอะไรมา
สรุปว่ามันเป็นความเชื่อใช่ไหมของชาวคริสต์ที่ว่า
ตอนนี้มันเป็นความไม่เชื่อแล้วแหละดิฉันว่า
พอคุณเล่ามันกลายเป็นความไม่เชื่อไปเลยเรื่องนี้

ตอนนี้คุณผู้ชมสงสัยว่าที่ดูมาทั้งหมดนี่เชื่อใครได้บ้าง

ทำเอาความเชื่อมั่นเสียหายก็เรื่อง
คอนสแตนตินกับอะไรเนี่ย